ปิดท้ายช่วงนี้ไปงานบุญกันที่จังหวัดชายภูมิกันหน่อยนะคะ
เป็นงานบุญเดือนสี่ของชาวไทยคอนศาลค่ะ
งานนี้นะคะก็จัดขึ้นก่อนเทศกาลสงกรานนี่แหละค่ะ
โดยมีการจัดกิจกรรมทั้งกลางวันและก็กลางคืน

นี่แหละค่ะขบวนฟ้อนรำของสาวแท้สาวเทียม
จาก สิบเอ็ด ตำบลเอิงเอ๋ยเอิงเอ๋ยนะคะ
แต่ละคนเขาก็รำกันสนุกสนานไงคุณ
เราจะลำหรือเราจะอ่านข่าวดี ทั้งคู่
คุยกันไปค่ะคุณก็รำไปเดี๋ยวฉันก็อ่านไปนะคะ ดูสนุกสนานนะ
ไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยสาวใหญ่สาวแท้สาวเทียม
ก็รำกันได้อ่อนช้อย อันนี้สาวน้อยสาวใหญ่มาหน้าดิฉันเลย
เรียกว่าเป็นงานที่ทุกคนต้องมารวมตัวกัน
อากาศร้อนแค่ไหนก็ไม่ยั่นเลยทีเดียว
ส่วนกลางคืนค่ะก็มีกิจกรรมการแสดงเช่นเดียวกัน
สวยงามพร้อมเพลียงเห็นไหมเด็กก็มานะจ๊ะ
มันเป็นการให้ สำเนียงให้จังหวะ
สนุก แต่ทั้งสองคนดูค่ะนี่คือไฮไลท์ของงานนะคะ
หนีไม่พ้นคู่นี้ค่ะคุณชูศักดิ์ตรีสารผู้ว่าราชการจังหวัดชายภูมิ
แล้วก็คุณนายผู้ว่านะคะท่านก็มาร่วมฟ้อนรำกันสวยงามทีเดียว
เป็นคู่จิ้นของจังหวัดนี้เลย
ถูกต้อง คู่ขวัญคุณคู่จิ้นมันก็จะแบบว่าเออพระนางไปหน่อย
ก็มีกิจกรรมประเพณีนะคะที่เขาจัดขึ้นเป็นประจำเลยนะคะคุณผู้ชม
ทุกวันแรมสิบห้าค่ำของเดือนสี่นั่นเองค่ะ
ชาวอำเภอคอนศาลจะร่วมกันจัดบุญเดือน๔
เดือนสี่นี่ก็คือเดือนมีนาคมนี้นะคะเป็นเดือนสุดท้ายของปีเก่า
ส่วนเดือนหน้าเดือนห้าเมษาจะถือว่าเป็นปีใหม่แล้วก็คือจะมีสงกรานต์
เพราะฉะนั้นชาวบ้านจาก สิบเอ็ด ตำบลเขาก็จะนำขบวนแห่มาร่วมงานค่ะ
ถือว่าเป็นช่วงของการผ่อนคลายความเครียด
ชาวบ้านจะได้ออกมาพบปะมาสังสรรค์มาเยี่ยมญาติพี่น้อง
ถามถ่ายสารทุกข์สุขดิบรับประทานอาหารร่วมกันนะคะ
ส่วนกิจกรรมอื่นในงานก็จะมีทำบุญตักบาทขอพรผู้เท่าผู้แก่
แข่งขันการเล่นลูกสบ้าด้วยแล้วก็มีขบวนแห่วิถีชีวิตชาวบ้าน
ใครไปร่วมงานก็สนุกสนานอบอุ่นคลื้นเครงแบบนี้ล่ะค่ะคุณผู้ชม
อีกหนึ่งประเพณีดีของชาวอีสานนะจ๊ะ
ใครมีโอกาสก็ไปเที่ยวกันได้ค่ะ อีสานนี่มีหลายจังหวัดหลายสถานที่ที่น่าไปเที่ยวนะครับ
โดยเฉพาะสาวสวยมาก นี่คุณดูสาวอีสานก็สวยไม่แพ้ใคร
นะคะนี่ สวยสะพรั่งสวยสะพรึงสวยตะลึงจริง เออ